เพราะฉะนั้นเอาเลยยึดรถไป เลยยึดรถไปเลยยึดแล้วมั้ง

สี่คนเป็นชายชะกันมาคิดดูสิทำแบบนี้เลยอะค่ะ
ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะว่าผมไม่ให้รถ

แต่คนพวกนี้แต่คนพวกนี้อยู่ๆก็ออกมาถึง

มันก็อยู่ผมออกมามันก็เปิดประตูรถแล้ว
ไม่ถึงไม่รู้มันเปิดได้ยังไง
นี่นะครับผู้ร่วมคดีผู้ร่วมแก๊งนี้ด้วย
ไม่ต้องครับผมเห็นชัดเห็นหน้าผมชัดๆเลยครับ
แล้วก็หน้าคุณด้วย ไม่ต้องปิดหน้าครับ
อะเนี่ยผม อย่ามาจับ ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ไม่ได้ครับผมถ่าย เพื่อผมปกป้อง ทรัพย์สิน ของผมผม นำรถนำทรัพย์กลับ
ทรัพย์สินผมในรถมีเยอะแยะครับ
คุณผู้ชมกลางห้างที่ภูเก็ตค่ะ
จู่จะมาบุกยึดรถกันแบบนี้

แล้วเป็นชายชะกันมาเลยนะพี่เบิร์ดดอม

ใช่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
คุณค้างจ่ายค่างวดมาเนี่ยหกงวดแล้ว
ก็เลยต้องยึดฟอร์ดสีขาวคันนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะเจ้าของคลิปเขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
เอาไว้เป็นหลักฐานเลยทะเลาะกันปะทะกัน
แล้ววงจรปิดในห้างก็จับภาพได้ด้วยนะ
อันนี้มุมกล้องมือถือใช่ไหม มันมี กล้องมุมวงจรปิด อ่าอ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวดูหน่อยนี่นี่อันนี้ ยืน คุยกันอยู่อ่านี่นะ นี่นะ

แล้วฝั่งนั้นเนี่ยคือเหมือนกับเขาจะแบบเข้าไปนั่งในรถอะ

เจ้าของรถเองโดนกระชากจนเสื้อขาด
แล้วก็โดนยึดกุญแจรถไปด้วยจังหวะนี้นี่เห็นไหม
โอ้โห ไม่ได้คุยกันอย่างเดียวแล้ว

ก็ใช่ไง คืออุ้มเจ้าของรถไปโกดัง
มีการบังคับเซ็นยินยอมด้วยนะ
ยินยอมส่งมอบรถคืน

คุณกุลวิทย์วงรัตนาวุฒิค่ะ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะนะผมอะไปห้างใช่ไหมจอดรถอยู่ที่ห้าง แล้วตอนเดินกลับมาที่รถอะเห็นผู้ชาย
ไม่เชื่อแล้วเขาก็แสดงตัวว่าเขาเป็นไฟแนนซ์จะมายึดรถ ผมไม่ยอม
ก็เลยเถียงกันแล้วตอนนั้นจังหวะผมก็จะขึ้นไปนั่งบนรถผม
แต่อีกฝ่ายนึงก็ฉุดกระชากผมเจ็บ
เขาเอากุญแจรถผมไปด้วยคือกระชากจนผมเสื้อขาด
ทีนี้พอเมื่ออารมณ์สงบลงแล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งเขาโทรให้คุยกับหัวหน้า
เป็นหัวหน้าฝ่ายยึดรถนะว่าเนี่ยให้ชำระค่างวดหกงวดให้หมดนะ
ทีนี้ตัวคุณกุลวิทย์เขาก็เลยตกลง
หลังจากนั้นโดนพาขึ้นรถมาขับไปที่โกดัง
ห่างจากห้างสักห้ากิโลได้ตรงนี้คือตรงโกดังแล้วนะคะ
แล้วพอไปถึงนะปรากฏว่าฝั่งนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เขาหาว่าผมอะค้างเงินอยู่สองแสนห้า
แล้วบังคับให้ผมเซ็นเอกสารส่งคืนรถ
ผมไม่เต็มใจอะ นี่ค่ะฟังคุณกุลวิทย์หน่อยค่ะ อืม โอเคงั้นเราไปทำสัญญากันที่สำนักงาน เขาก็บอกให้ผมขึ้นรถไป ไปกับเขา คือเขาเป็นคนขับรถผมไปใช่แล้วผมมานั่งนั่งข้างๆแล้วก็มีทีมงานเขานั่งข้างหลังไปอีกคนนึงอ่า ก็ไปพอกำลัง
จังหวะขับไปเนี่ย เขาก็พาผมไปตอนแรกเขาบอกไปสำนักงานใช่ไหมแต่จริงๆเขาพาผมไปที่โกดังเก็บรถ เนี่ยค่ะทีนี้ทางฝั่งของคุณกุลวิทย์เอง
เขาก็แจ้งความไว้ที่สพทหลางแล้วนะ
ข้อหาข่มขู่กันโชคทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าจริงคุณกุลวิทย์เขาติดต่อไปที่ธนาคาร

ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเร่งรัดหนี้สินนะ

เนี่ยก็เลยกลัวว่าเอ๊ะสี่คนที่มานี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
นักข่าวไปตรวจสอบที่โกดังที่คุณกุลวิทย์เขาให้ข้อมูล

แต่ว่าทางฝั่งเจ้าของเองเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าเราต้องมีหนังสือจากธนาคารเจ้าของไฟแนนซ์มาก่อน
ถึงจะอนุญาตให้เข้าในพื้นที่ได้

คือค้างค่างวดขนาดนี้ก็นะเข้าใจแหละ
เข้าใจแหละเรื่องของการจะมามายึดรถ
แต่ว่ากระบวนการมันไม่น่าจะใช่ใช่ไหมดอม วิธีการ
มันก็มีข้อมูลการยึดรถแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่
คุณผู้ชมมาดูซะหน่อยว่าเจ็ดข้อควรรู้เมื่อไฟแนนซ์เนี่ยจะมายึดรถต้องทำอย่างไร
คือถ้าคุณค้างค่าเช่าค่าเช่างวดเนี่ยสี่งวดถึงจะโดนยึดรถได้

ถ้าไฟแนนซ์เรียกค่าเสียหายเนี่ยเรียกได้ตามที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น
บางทีไฟแนนซ์บางทีมาขู่นะ
มาขู่เรียกค่าเสียหายที่มันสูงเกินจริงแต่ไม่ได้
จะมาเรียกตามอำเภอใจไม่ได้ต้องตามจริงเท่านั้น
แล้วก็ไฟแนนซ์จะยึดรถไม่ได้ถ้าเราไม่ยินยอม
แล้วก็ไฟแนนซ์ถ้ามายึดรถเราเนี่ยก็จะหมดอำนาจต่อรองทันที

แล้วก็ไฟแนนซ์จะแจ้งค่าเสียหายสูงเนี่ย
คุณสามารถหาทนายมาสู้คดีได้ถ้ามันเกินจริงค่ะ

เอ่อ อะไรเนี่ย
ถ้าแพ้คดีไฟแนนซ์จะยึดทรัพย์ของเราที่ถือครองในนามลูกหนี้

หรือเป็นทรัพย์ที่ถือครองโดยญาติพี่น้อง
ไฟแนนซ์ไม่สามารถกระทำการใดๆได้

คำถามคือแล้วคุณจะติดคุกหรือเปล่า
ไม่ติดนะเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญาครับ
คือคือเรื่องแบบนี้นะ

เป็นหนี้ต้องใช้แต่ทวงหนี้ต้องทวงอย่างเป็นธรรมย้ำนะ

เพราะว่าเห็นบอกว่าค้างอยู่สองแสนห้าใช่ไหม